เชื่อไหมว่าคุณทักษิณจะกลับมาประเทศไทย
วันที่ สิบ สิงหาคมนี้
ถ้าคุณเชื่อแสดงว่าคุณจะเป็นทีมคุณอุ้งอิ๊ง
เพราะคุณอุ้งอิ๊งบอกว่าคุณชูวิทย์เพอร์เจอร์

เพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมสำหรับข่าวในวันนี้

ย้อนไปตั้งแต่ค่ำวันศุกร์อะไม่สิดึกแล้วสี่ทุ่มกว่า
คุณผู้ชมที่คุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์เอาไว้ว่า
เกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทยสถานการณ์เปลี่ยน
แล้วก็ติด แฮชแท็กไว้ว่าโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่แหละ
แล้วก็ข้อความในโพสต์เดียวกันนั่นแหละคุณผู้ชม
ที่คุณชูวิทย์บอกไว้ว่าสัญญาณอันตรายเกินคาดเดา
เพราะรักจึงยอมทุกอย่างก็คิดว่ายังเข้าใจ
ทุกครั้งที่เธอห่างหายยังไว้ใจยังยอมปล่อยเธอลำพัง
แล้วก็เป็นเนื้อเพลงจนจบว่าจุดอ่อนจากการเชื่อถือคนบางคน

เดี๋ยวให้ฟังคุณชูวิทย์ร้องเลยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออ
เดี๋ยวลองดูว่าจะนึกออกหรือเอ๊ะจะงงกว่าเดิมนะ
หลังจากโพสต์นี้ผ่านไปตอนดึกวันศุกร์เนี่ย ช่วงเช้าเมื่อวานก็คือวันเสาร์
คุณอุ้งอิงแพทองธาร ลูกของคุณทักษิณเนี่ย
แล้วคุณอุ้งอิงก็นี่เลยสั้นๆสองคำเพอ เจอฮะ ใช่
เพอร์เจอร์ไว้แบบนี้จนเวลาเที่ยงคืน
เที่ยงคืนเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์ก็โพสต์ย้ำอีกครั้งว่า
คุณทักษิณเนี่ยจะไม่กลับมาไทยในวันที่สิบสิงหาคมนี้
ด้วยเหตุผลว่าผิดแผนครับ
แล้วก็บรรยายร่ายยาวเลยนะมีจุดสำคัญอยู่ที่การขอพระราช ขอพระราชทานอภัยโทษ
อ้างว่าในอดีตเนี่ยไม่เคยมีการรับพระราชทานอภัยโทษในคดีอื่นๆ
ยกเว้นคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างเดียว
แต่เพื่อให้เกิดความชัดเจนครับให้มันคลายข้อสงสัย
ทีมข่าวก็เลยถามโดยตรงไปยังคุณชูวิทย์
คุณชูวิทย์ตอบไว้ว่าอย่างไรเรื่องของการพลิกแผนไม่กลับไทยแล้ว

เพราะรักจึงยอมทุกอย่าง ก็คิดว่ายังเข้าใจ
ทุกครั้งที่เธอห่างหายอย่างไว้ใจ อย่างยอมปล่อยเธอลำพัง
ไม่คิดว่าความไว้ใจ จะกลายเป็นความเหินห่าง
ผลลัพธ์คือความจืดจางหมดหนทางจะทำให้เป็นเหมือนเดิมเนี่ยนี่ต้น ไฟฝาก
ขอฝากให้คุณอุ้งอิงครับ และก็ฝากให้พรรคก้าวไกล
สถานการณ์เนี่ยเพลงนี้เนี่ย ใช้ได้
สองคนสองพรรคเลยนะครับ
ดอม ทีมงานเปิดปล่อยเสียงร้องเพลงยาวนี่จะโดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
ดูแล้วเป็นการร้องหลบลิขสิทธิ์
นี่คือเปิดเนื้อเพลงแล้วร้องแบบสดให้กับนักข่าวฟังนะ
คุณชูวิทย์บอกอีกด้วยนะคุณผู้ชม บอกว่าคุณทักษิณจะไม่กลับมา สิบ สิงหานี้หรอก เพราะอืม
จะมีเหตุการณ์พลิกผันมีไฟเหลืองไฟเหลืองแล้วต้องเหยียบเบรกสิ
ต้องชะลอก่อน ต้องชะลอก่อนไม่ใช่จะเหยียบคันเร่งจะรีบมา
ดังนั้นคงจะไม่กล้าเดินทางกลับ
แล้วทำไมคุณทักษิณทำไมคุณชูวิทย์ถึงรู้อะ
ก็คุณชูวิทย์บอกว่าอ้าวที่ผมพูดได้เนี่ยผมเช็คจากแหล่งข่าวมาแล้ว
อันนี้เป็นความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันไม่ใช่ข่าวลวง
แต่เป็นข่าวแค่ณวันนี้กว่าจะถึงสิบสิงหาในเกมการเมืองมันพลิกได้ตลอดแหละ
จนกว่าจะมีไฟเขียวว่าอ้าวกลับเข้ามาได้แล้ว
แล้วถ้าไม่มีช่องทางพิเศษคุณทักษิณจะไม่กลับมาเพื่อรับโทษเด็ดขาด

แม้ว่าคุณอุ้งอิ๊งจะบอกว่าภาษาไทยวันละคำวันนี้
ขอเสนอคำว่าเพอร์เจอร์ก็ตาม
แล้วประเด็นที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ย

แล้วสุดท้ายก็ โดนเลือกกลับเข้ามารับตำแหน่งเดิม ค่ะ
มันจะเกี่ยวข้องกับการกลับมาประเทศไทยของคุณทักษิณหรือเปล่า
เฮียชูแกก็บอกว่าอ๋อไม่เกี่ยว

แต่อยากให้คิดว่าพลเอกประวิทย์จะมานั่งประชุมสภา
เหมือนสอสอรุ่นใหม่คงไม่ทำหรอก
ค่ะ ต่อไปเนี่ยพลเอกประวิตรน่าจะอยู่เบื้องหลังมากกว่า

แล้วก็ให้น้องชายก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาสใช่ไหม
เป็นรองนายกหรือรัฐมนตรีมหาดไทยครับค่ะ
ทุกสมการตั้งแต่กไก่ถึงฮอนกฮูก
ล้วนไม่มีก้าวไกลเป็นรัฐบาล
สมการตอนนี้ที่คุณชูวิทย์เขาบอกก็คือสมการ ให้ภูมิใจไทย
เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครับ อ่า
และยกตำแหน่งนายกให้กับแคนดิเดตของเพื่อไทย
ก็คือคุณเศรษฐาทวีสินนี่คือการแลกเปลี่ยนในขณะนี้
เอาจริงนะพอฟังคุณชูวิทย์มาเนี่ยคุณผู้ชมคิดยังไงไม่รู้
แต่ว่าอยากให้ฟังที่ดอมจะเล่าต่อไปนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาดอมเราจะเห็นข่าวแค่ว่าอะไรนะ
กลับมาสิบสิงหากลับมาที่สนามบินดอนเมือง

เคยรู้เวลาไหมว่าจะกลับมากี่โมง
เขาบอกว่าทุกอย่างยังอยู่ในแผนเดิม

ยืนยันว่าเรื่องที่คุณชูวิทย์ออกมาระบุนั้นไม่จริง
แผนเดิมก็คือเครื่องบินส่วนตัวของอดีตนายกทักษิณจะแตะ ดอนเมือง
ตอน สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบ สิงหาคม
และจะออกจากสนามบินทางช่อง วี ไอ พี ครับ โอ้โห งั้นต้องกาดอกจันไว้เลยนะ
สิบโมงครึ่งยังไงเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีเลย
เพราะว่าเดี๋ยวต้องได้เห็นภาพแน่ถ้าคุณทักษิณกลับมาจริง
อาจจะได้เห็นภาพการกราบแผ่นดินแบบนี้อีกครั้งของคุณทักษิณหรือไม่
สิบสิงหาคมสิบนาฬิกาสามสิบนาทีเวลาจะเป็นคำตอบครับคุณผู้ชมฮะ
ก็นี่ไงคุณผู้ชมถ้าเกิดอย่างนั้นแปลว่าดูเวลาแล้วยังถือว่าเป็นเวลาราชการอยู่นะ
เพราะว่าวันที่สิบสิงหา คือวันศุกร์ถูกไหม อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องแพลนเรื่องสถานที่ที่จะพาไปต่อเนี่ยอ้าว
งั้นเขาก็มีวางแผนเอาไว้แล้วทางบชนน่ะ ใช่ครับแล้วก็อย่างที่บอกคือคนใกล้ชิดคุณทักษิณก็บอกว่า
พอหลังจากออกจากสนามบินทางช่อง วี ไอ พี เนี่ยก็มีการประสานด้วยนะ
ประสานไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับ สถานการณ์ใดๆอ๋อ
ไม่ได้ มีการ เปลี่ยนแปลงอะไรแน่นอนตอนนี้มีแต่เจ้าของโรงน้ำแข็งหลายโรงเหลือเกิน เอาเหรอ
อ้างดิวลับใช้น้ำในคลองมาปั้นเป็นตัวสกปรก ปั้นน้ำเป็น ตัวอ๋อน้ำแข็งคือปั้นน้ำเป็นตัว
โดยคุณทักษิณบอกว่าช่วงนี้นอนหลับดีนอนตั้งแต่สามทุ่มครึ่ง
๗๘ชั่วโมงรวดเลยไม่ได้มีลุกขึ้นมาชิงช่องกลางดึกเหมือนเคย
แล้วก็ฝันเห็นแต่ส้มหล่น เท่านั้น ฮะ ฝันเห็นส้ม ฮะ ฮะ จริงเหรอ
คุณผู้ชมอันนี้คือการเปิดเผยของคนใกล้ ชิด คุณ ทักษิณนะใกล้ชิดใช่ ไหม
เหรอ จะเชื่อหรือไม่เชื่อ
เชื่อคนใกล้ชิดคุณทักษิณจะเชื่อคุณอุ้งอิงหรือเชื่อคุณจตุพรหรือคุณชูวิทย์สุดแล้วแต่คุณผู้ชมเลยฮะ

หมายความว่าส้มหล่นคือสิ่งดีส้มหล่นมาหา หรือหมายถึงพรรคสีส้ม
หล่นลงมา หรือยัง ไง เออนี่ ไงต้องตีความค่ะคุณผู้ชม
นอกจากคุณชูวิทย์นะที่บอกว่าคุณทักษิณจะไม่ได้กลับใช่ไหม
คนหนึ่งที่บอกเหมือนกับคุณชูวิทย์เลยว่าคุณทักษิณจะไม่ได้กลับ
คนนั้นเนี่ยคือคุณจตุพรพรม พันธ์ค่ะนั่นไง
ลองฟังดูหน่อยค่ะเพราะว่าก็ออกมาพูดเรื่องนี้
นักข่าวของเราก็ไปพูดคุยนะคะ
คุณจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนบอกกับทีมข่าวค่ะ
แล้วก็บอกว่าตราบใดที่ยังไม่เห็นตัวนะนายทักษิณเนี่ย
เหยียบพื้นแผ่นดินที่สนามบินดอนเมืองอย่าไปเชื่อ
ก็คิดดูกี่รอบแล้วล่ะตลอดระยะที่เคยประกาศว่าจะกลับบ้าน
เกือบยี่สิบครั้งแล้วไม่เคยจะกลับมา
ทุกครั้งมันเกิดขึ้นจากความเชื่อในเรื่องของการดีล
ว่าจะกลับมาแบบเท่ไม่เอาอะไม่เอาแบบติดคุก
แม้กระทั่งชั่วโมงนึงวันหนึ่งก็ไม่เอา
แต่ในฐานะที่คือคุณจตุพรบอกว่า
ผมเนี่ยในฐานะคนที่เคยเห็นการดิวกลับบ้านมาแล้วหลายรอบ
นายทักษิณเนี่ยเป็นคนหูเบาคุณจตุพรบอกนะปากเร็ว
หากมีความอยากจะเชื่ออะไรโดยไม่ต้องคิด
ครั้งที่บอกว่าจะกลับบ้านขึ้นต้นแล้วจบเหมือนเดิมเลย
คือหนึ่งจะกลับบ้านขึ้นต้นแบบนี้จบเหมือนเดิมคือไม่ได้กลับ
แล้วก็ไม่เชื่อตั้งแต่ต้นกล้าให้สัมภาษณ์ไปหลายที่เลยนะ
ว่าไม่มีทางจะกลับมาได้เอาฟังคุณจตุพรค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ว่าไม่ได้กลับ เหตุที่ไม่ได้กลับเพราะผูกพันกับจิตใจที่ไม่รู้จักการปล่อยวาง ถ้าต้องการ เดินเข้าคุกอย่างสง่างามเนี่ยกลับมาวันไหนก็ได้ ไม่มีการประกาศเป็นครั้ง
คนที่น่าเห็นใจที่สุดคือคุณอุ้งอิงนะ
ซึ่งหนึ่งก็เป็นผู้ประกาศ สองก็เป็นลูกและตัวเองก็เป็นแม่คน
ต้องการให้พ่อและตาเนี่ยมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
แม้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะตอบคุณชูวิทย์อย่างรวดเร็วผ่าน ในการคอมเมนต์ ว่าเพ้อเจ้อ
แต่นั่นเป็นเรื่องความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว

ผมเชื่อว่าการกลับบ้านในลักษณะแบบนี้ในครั้ง สิบ เมษายนเนี่ยจบละ ชูวิทย์ไม่เชื่อจตุพรไม่เชื่อว่า
นายทักษิณจะกลับมาเมืองไทยอย่างแน่นอน
ส่วนข่าวลือที่ออกมาว่าจะไม่ได้กลับมาจริงหรอก
มีการพลิกล็อกพลิกสถานการณ์อะไรเนี่ย
เป็นแค่การสร้างกระแสเท่านั้นครับ

ดูเลยคุณผู้ชมร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เขาขายทั้งแบบกระทะร้อนแล้วก็ผัดไทย อ๋อ
ว่าคุณทักษิณกลับมาก็เลยขึ้นป้ายต้อนรับนะคะ
รอการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของคุณทักษิณนี่
รอการต้อนรับอดีตนายกกลับประเทศไทยมีรูปคุณทักษิณแล้วก็คุณปูยิ่งลักษณ์เอ๊ะ
แต่ว่าทางการที่เราเล่าข่าวมาทางการข่าวใช่เรายังไม่ได้เห็นว่าเอ๊ะ
ทางอดีตนายกยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับมาด้วยนะคะ ซึ่งป้ายหน้าร้านกระทะแตกเลิศรสเขาขายหอยทอดผัดไทยไงอยู่แถวแถวตลาดเทศบาลเมืองปราจีนบุรีค่ะ ครับ
แล้วเจ้าของร้านเนี่ย เจ้าของร้านก็คือคุณมนเทียนเป็น เอฟ ซี ตัวยงของคุณทักษิณเลยโอ้โหข้างในเมื่อกี้ดอมเมนูก็เป็นปูเป็นรูปปูและ สีแดงแบบ นี้ อ๋ อ
นี่ค่ะยังเชื่อว่าคุณทักษิณยังเดินทางกลับมาเห็นไหมรูปในร้านจะมีคุณหญิงลักษณ์คุณทักษิณ ถูกต้อง มีปฏิทินรูปคุณทักษิณ
แล้วคุณมณ์เทียนบอกว่าผมรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจรอการกลับมารอรับท่านกลับสู่ประเทศไทยของเราโอ้โหเป็นอัลบั้มภาพเลยนะ
สมัยครั้งที่คุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณเนี่ยเคยมาทานอาหารที่ร้านนะคะ เรื่อง